โดยตอนนี้ต้องยอมรับว่าหลายคนที่เตะบอลนั้นอาจจะไม่รู้ว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่มากมาย
ติดตามได้จากคุณวรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ
ถูกออกแบบและใช้เทคโนโลยีการผลิตที่แตกต่างกัน
เพื่อตอบสนองสไตล์การเล่นของคนใส่
จุดเด่นคือเนื้อผ้าที่ใช้ในการผลิตรองเท้า
โดยถ้าสังเกตดูตัวเนื้อผ้าต่างๆเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยี
จะสามารถเวลาเราเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางอะไรเงี้ย
ก็สามารถทำให้ให้ผู้เล่นเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางได้
เทคโนโลยีพิเศษในการผลิตหน้าผ้าเป็นช่องสามเหลี่ยม

เพื่อให้ง่ายในการควบคุมลูกฟุตบอล หน้าหน้าผ้า upper นี่แล้วก็ control web นะครับ ก็จะเป็น ใย ทรี ดี web นะครับ ถูกดีไซน์ออกมา
ก็จะทำให้เอ่อการควบคุมเกมการจับบงจับบอลเนี่ยดีขึ้นนะครับผม

และความกระชับตอนสวมใส่
เพื่อที่จะช่วยรัดข้อเท้าเพื่อให้มีความกระชับวิ่งไปได้นะครับผม
มาเฉพาะเพื่อให้ได้ความเร็ว เพื่อให้นักเตะสามารถใช้ความเร็วได้
ว้าว อย่างพิชชี่ต้องสาย speed สายตัวจี๊ดแบบนี้
เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นฟุตบอลก็ต้องหาสไตล์ของตัวเองให้เจอนะคะ
แล้วก็หารองเท้าให้เหมาะกับสไตล์ของเองด้วย
จะได้โชว์ฟอร์มได้สุดยอดเหมือนอย่างนี้ ไปเตะบอลต่อแล้ว พิชชี่วรันธรสมคิดรุ่งโร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน